ไม่ใช่มนุษย์ทำกับเด็กได้อย่างนี้ คุณผู้ชมคะห้าสิบหกวันแล้วนะคะคดีของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกมุกดาหารหายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคมถูกพบเป็นศพสิบสี่พฤษภาคมจนถึงวันนี้ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนจากทางตำรวจนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับน้องชมพู่แต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกที่แม่ของน้องชมพู่
พูดออกมาแบบเต็มปากเลยว่าก่อนหน้านี้แม่สงสัยหลายคนตั้งแต่เป็นข่าวนะแต่วันนี้แม่ตัดคนที่แม่สงสัยออกไปหมดเลยเหลือแค่คนเดียวที่แม่สงสัย
ลุงพลค่ะ ที่ผ่านมาแม่ไม่เคยพูดชื่อใครเลยนะ วันนี้แม่พูดว่าเหลือคนที่แม่สงสัยอยู่คนเดียวคือลุงพล ลุงเขยของน้องชมพู่
ครับ อืม เดี๋ยวทีมข่าวไปถามลุงพลด้วยว่าแม่สงสัยลุงพลแล้วเดี๋ยวดูสีหน้าดูคำตอบจากลุงพลนะแต่วันนี้นะคะนฤทธิ์บุญนิ่มทีมข่าวของเราคุยกับแม่ของน้องชมพู่นะคะ คือนฤทธิ์ถามแม่ว่าเมื่อวานเนี้ยที่ตำรวจเรียกแม่ไปคุยคุยเรื่องอะไร ใช่แม่บอกว่า ไม่พูดออกครับเออใช่เมื่อวานไปทั้งวันเลยกลับมาค่ำอะ สื่อได้ไหมอะ แม่ขอกระซิบบอกนฤทธิ์คนเดียว นี่ค่ะจังหวะนี้ค่ะแม่กระซิบบอกแม่ อืม อ๋อเหรอ อ๋อเพราะ นั่งเพราะ นั่งอยู่กันหลายคน
ออกสื่อไม่ได้ ออกสื่อไม่ได้จริงๆคือเป็นสิ่งที่ตำรวจขอความร่วมมือจากแม่ เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ แม่กระซิบบอกนฤทธิ์คนเดียว แต่ก็มีเรื่องสำคัญนะคะที่แม่ของน้องชมพู่บอกเลยว่าตัดสินใจพูดวันนี้แหละเพราะคดีผ่านมาเกือบสองเดือน ยังไม่มีวี่แววจะจับคนร้ายได้แเออครับ อืม ครับ ม่ก็อัดอั้นตันใจเก็บไว้ในใจมาสองเดือนแล้วจะสองเดือนแล้ว มีการหยิบ
สมุดขึ้นมาหนึ่งเล่ม จดข้อมูลบางอย่างรวบรวมเอาไว้แล้วเปิดให้นฤทธิ์อ่าน สมุดเล่มนี้เป็นข้อมูลที่โอ้โห อยากจะให้เอาไปตรวจสอบหน่อยแม่ บอกแบบนี้นะ เป็นคำตอบที่คนถามแม่ตลอดสื่อถามแม่ตลอด โดยเฉพาะคำถามที่ว่า ถามครับ โอ้โห อืมจริง

สมคิดนะแม่พูดออกข่าวไปเลย แม่สงสัยสมคิดแล้วตำรวจก็ไปเคลียร์สมคิดอะ ไม่ใช่ ญาติแม่นี่คือแม่ยอมสงสัยเป็นคนสุดท้ายเลยนะ อืม ก็ไม่ใช่แล้ว เดียวเลย อืมคือลุงพล ค่ะแม่ก็อยากให้ลุงเคลียร์ตัวเองเราต้องอยู่กันต่อไปนะ เขาเป็นญาติแม่น่ะเขาเป็นคนสุดท้ายที่แม่คิด อืมอืม คือเมื่อวานนี้พอแม่ไปทำบุญตอนเช้าเสร็จเนี่ยตำรวจเชิญแม่แล้วก็พ่อของน้องชมพู่เนี่ยไปสอบทั้งวันนะฮะ
เราถามว่าเอ๊ะไปสอบเรื่องอะไรคุณแม่บอกว่าตำรวจแจ้งว่าตอนนี้สิ้นข้อสงสัยในตัวแม่กับพ่อน้องชมพู่แล้ว แต่อยากให้พ่อกับแม่ทำบางอย่างให้ตำรวจเพื่อคลี่คลายคดี ค่ะ อยากขอความร่วมมือให้ ให้ทำอะไรบางอย่างหน่อยซึ่งตรงเนี้ย คุณแม่น้องชมพู่บอกกับคุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราหมดเลย ว่าตำรวจแบบไหนอะไรยังไงเราจะต้องสงสัยมันมีอะไรยังไงเอาเป็นว่ามันยังบอกกันไม่ได้ อืม
แต่ว่าเล่าให้ฟังคร่าวนะคืออะไรยังไงไม่รู้ต้องไปถามนาริสแล้วล่ะแต่ แต่เอาเป็นว่าถ้าคุณแม่บอกว่าถ้าจะพูดได้อะมีอย่างเดียววันนี้พูดได้ คือสงสัยลุงพล ใช่ใช่ ค่ะ

บอกว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่แม่อยากจะออกมาพูดเพราะมีหลายเรื่องของลุงพลที่แม่รู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนที่ลุงพลจะต้องมาเคลียร์ตัวเอง
แม่บอกแบบนี้ค่ะช่วงเวลาที่ลุงพล ไปรับพระ ในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไป ทำไมลุงพลใช้เวลานานผิดปกติ ที่แม่เก็บข้อมูลไว้ก็คือลุงพลเคยให้สัมภาษณ์ว่าช่วงเก้าโมงครึ่งลุงพลออกไปรับพครับ อืม ระที่วัดถ้ำภูผาแอกห่างจากบ้านไม่ถึงสองกิโลเมตร ไปถึงที่วัดเจอพระเวลา
นาฬิกาเจ็ดนาทีมีพระสองรูปยืนยันว่าเจอลุงพลเวลาสิบนาฬิกาเจ็ดนาทีหลังจากนั้นนักข่าวไปถามอีกรอบลุงพลให้สัมภาษณ์แต่มันไม่เหมือนเดิมลุงพลบอกว่าไปรับพระเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีอ้าวเวลามันต่างกันตั้งสิบห้านาที ตอนแรกบอกเก้าโมงครึ่ง ครั้งที่สองบอกเก้าโมงสี่สิบห้าแม่ก็เลยอยากรู้ว่าทำไมลุงพลเปลี่ยนครับอืม
ของเวลาใน การให้ข้อมูลมันทำได้ด้วยเหรอ วันที่น้องหายไปอดสงสัยไม่ได้เพราะว่าตำรวจไล่ถามว่าช่วงบ่ายสองโมงถึงสี่โมงเย็นคือถามทุกคนในครอบครัวเลยนะคะแม่บอกนะว่าทั้งตาทั้งยายน้าแตน้าเสริมกระแตน้ำฝนถามทุอืม กคนว่าช่วงเวลาดังกล่าวบ่ายสองโมงถึงสี่โมงเย็นเห็นลุงพลไหม ในช่วงเวลานั้น แม่ก็ไม่รู้หรอก ครับ

แล้วก็เปลี่ยนแปลงเคยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวช่องนึงว่าออกจากบ้านตอนที่ไปรับพระน่ะ๙โมง๓๐แล้วไปถึงพระพระบอกว่า๑๐โมง๗นาทีอันนี้คือที่แม่รู้๑๐โมง๗นาทีที่พระบอกมันหายไปกี่มันหายไป๓๗นาทีแล้วพอมาให้สัมภาษณ์อีกคราวหลังก็เลื่อนไปเป็นเริ่มจาก๙โมง๔๕ไปถึงพระก็เวลาเดิมลุงให้การกับตำรวจว่ายังไง
แล้วแม่จะเชื่อลุงได้ยังไงเราเป็นญาติกันนะที่แม่สงสัยคือทำไมน้องๆแล้วก็ญาติแม่ต้องโดนถามแบบนี้ เพราะฉะนั้น แม่อยากให้ลุงพลออกมาพูดด้วยว่าช่วง สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาคุณอยู่ไหน
นี่ค่ะแล้วแม่บอกว่ามีอีกหนึ่งคำถามที่อยากถามลุงพลก็คือครั้งหนึ่งอะค่ะลุงพลเคยให้สัมภาษณ์ว่าไปที่บ้านของน้องชมพู่ ไปเติมลมรถที่บ้านของน้องชมพู่ ตอนนั้นลุงพลบอกว่าน้องชมพู่ร้องไห้ตามอยากไปด้วย แต่ไม่ให้ไปครับ อืม เพราะถ้าให้ไป เรื่องก็คงไม่เกิดขึ้นคือเหมือนกับลุงพลพูดขึ้นมาว่าวันนั้นน่ะถ้าให้น้องไปก็
ไม่เกิดเรื่องแบบนี้นะ อืม ใช่ วันนั้นน่ะสิบเอ็ดพฤษภาคมลุงพลเคยเล่าว่าผมก็แวะไปเติมลม น้องชมพู่ยังร้องไห้จะตามอยู่เลยแต่ไม่ให้ไป ใช่ลุงพลก็เลยพูดในลักษณะที่ว่าโอ้โหถ้าน้องไปเนี่ยก็คงไม่เกิดเรื่องร้ายๆแบบนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยคือสิ่งที่แม่บอกว่า แม่เพิ่งรู้ ว่าลุงพลไปที่บ้าน หลังจากที่พ่อกับแม่ครับ อืม
เพิ่งมารู้เพราะลุงพลให้ข่าวนี่แหละว่าแวะมาที่บ้าน ก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไป แล้วอีกวันสองวันลุงพลก็ เปลี่ยนอีกบอกว่าอ๋อพูดผิดจำวันผิดแม่ก็เลยบอกว่าไอ้เรื่องของการจำวันผิดอะ มันจำวันผิดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ มันก็เลยยิ่งเป็นประเด็นที่แม่คาใจนะคะ อ่า ครับ
แม่ของน้องชมพู่ก็เลยท้าลุงพลว่าพูดความจริงเถอะพูดออกมาเลยแล้วช่วยตอบคำถามที่แม่สงสัยด้วย
วันที่ห้ามิถุนา ลุงยังให้สัมภาษณ์เลยว่า วันที่สิบเอ็ด ผมเข้าไปเติมลมที่บ้าน น้องชมพู่แล้วน้องร้องไห้ตามถ้าแต่ผมไม่ให้น้องไปด้วย ถ้าผมให้น้องไปด้วย เรื่องนี้คงไม่เกิด
แปลว่าลุงพลเข้าไปก่อนหน้านี้เหรอครับ
แม่ก็ไม่รู้ค่ะเพราะว่าแม่ไม่ได้อยู่บ้านวันที่สิบเอ็ดน่ะ
แล้วพอวันหลังมาก็คือผมจำผิดมันแก้ได้ด้วยเหรอ
เหตุการณ์แบบนี้มันแก้ได้ด้วยเหรอ?
ก็งงเหมือนกันคือทุกอย่างที่แม่งงแม่เอามาเปิดวันนี้เลย
ไม่ต้องการให้ลุงเคลียร์ตัวเองเพราะว่าเราเป็นญาติกัน
ระหว่างที่คุณแม่น้องชมพู่คุยกับคุณนฤทธิ์เนี่ยจะเห็นว่ามีสมุดอยู่เล่ม

เวลาลุงพลให้สัมภาษณ์พูดอะไรแบบไหนช่วงเวลาเท่าไหร่เอ้ยทำไมมันไม่ตรงกัน

ส่วนที่ตำรวจเชิญไปสอบปากคำเมื่อวานแล้วบอกขอความร่วมมือแม่หน่อย
สิ้นข้อสงสัยในพ่อกับแม่แล้วเนี่ยเป็นอะไรยังไงเนี่ย

ลุงพลนะ พอคุณแม่น้องชมพู่วันนี้พูดเป็นแบบเต็มปากเต็มคำครั้งแรกอะ

ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีเนี่ยบอกสงสัยลุงพล

ลุงเขยลุงเขยของน้องชมพู่เนี่ยนะฮะ

ลุงพลนะครับ วันนี้บอกขอโต้หน่อยไอ้เรื่องเงื่อนเวลาต่างๆวันเกิดเหตุที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
แล้วแม่น้องชมพู่สงสัยเนี่ย ลุงพลบอกกับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรานะฮะบอกว่า พูดตรงๆนะ คือมันจำไม่ได้

จำไม่ได้ทั้งหมดหรอกเรื่องเงื่อนเวลา แต่ที่ต้องบอกตำรวจไปว่าวันนั้นอยู่ตรงนั้นตรงนี้กี่โมงกี่โมงแล้วมันไม่ตรงกันเนี่ย ก็ตำรวจเขาให้ระบุเวลา
ตอนที่เรียกไปสอบสวนเขาให้ระบุเวลาเพื่อที่การสอบสวนเนี่ยมันจะได้สมบูรณ์เรื่องเงื่อนเวลาในการไปคาดคะเนสิ่งต่างๆ แต่มันจำไม่ได้ไง

ใครจะไปจำได้ว่าเงื่อนเวลาต่างตอนไหนมันกี่โมงอะไรยังไงก็ต้องบอกไปตามเท่าที่จำได้ในแต่ละวัน บอกไปตามความน่าจะเป็น
ลุงพลยอมรับกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าน้อยใจมาก ที่สุดท้ายแล้วแม่ของน้องชมพู่มาสงสัยเขานะแล้วสิ่งต่างๆที่วันนี้ลุงพลหรือว่านายชัยพลวิภาลุงเขยน้องชมพู่ เปิดใจกับผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยโอ้โห คือดูแล้วลักษณะแบบพูดแล้วแบบมีอารมณ์อะ มีอารมณ์อยู่นะฮะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาถามหมด จนบางทีเราจำได้บ้างไม่ได้บ้าง บางทีก็เพิ่งนึกได้บ้าง ก็ว่าเราไม่ได้ให้การตั้งแต่แรก แล้วมาเพิ่มคำให้การอย่างเงี้ย อันนี้ผมก็ยังสงสัยอยู่ทำไมทำไมต้องถาม ละเอียดยิบขนาดนั้นป้าเผาตัวละร้อยแปดสิบก็ถาม ข้าวเช้ายังไม่ได้กินนะผมยังไม่ได้กินข้าวเช้านะรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีแล้วผมก็ออกขึ้นไปหา
น้องชมพู่เลย ซึ่งเขาก็บอกว่าผมทำไมไม่แวะเข้าไปถามพ่อแม่น้องชมพู่เราไม่เห็นว่าพ่อแม่น้องชมพู่อยู่ตรงไหนเห็นแต่ชาวบ้านเขาออกหาแล้วก็เอาหาตามตามเขาหาถ้าสำหรับผมคำว่าเสียความรู้สึกมันจะหนักนะ ผมผมใช้คำว่าผมรู้สึกน้อยใจมากกว่า น้อยใจที่เขามาสงสัยเรา ซึ่งตัวครอบครัวของผมเองกับแม่น้องชมพู่เราไม่มีความขัดแย้งซึ่งกันและกันไม่ได้มีความขัดแย้งกันเลยว่าน้อยใจ ที่เขามุ่งประเด็นแค่เวลา

ที่จำได้แน่เลยนะคือตอนกลับจากสวนตอนนั้นถามภรรยาก็คือป้าแตนนะป้าแตนคือพี่สาวของแม่น้องชมพู่นะครับถามว่ากี่โมงแล้วเนื่องจากนัดพระไว้แล้วป้าแตนก็ดูนาฬิกาแล้วบอกว่าตอนนี้เก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีก็เลยพากันกลับบ้าน ถึงกี่โมงไม่รู้นะตอนที่กลับถึงบ้านลุงพลบอกกลับถึงบ้านก็อาบน้ำอาบน้ำเสร็จตอนไหนก็ไม่รู้บอกตรงๆเพราะไม่ได้ดูนาฬิกา

ช่วยเก็บของแล้วก็รับพระออกมานะฮะเพราะว่าต้องนัดพระไปส่งอีกวัดหนึ่งแล้วก็จอดรถหน้าบ้าน
ป้าถอนนะซึ่งก็จำเวลาไม่ได้อีกแต่อยู่ในช่วงสิบโมงกว่าตอนนั้นก็ถามหาป้าแตนกับป้าถอน นะก็มารู้ตอนนั้นนั่นแหละว่าชมพู่เนี่ยหายไป
แต่ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ ที่เด็กเนี่ยหายไปจากบ้าน ที่หลานสาวเนี่ยหายไปคิดว่าหายไปเดี๋ยวก็คงเจอ ก็เลยขับรถไปส่งพระก่อน ค่ะ อืม
เพราะตอนนั้นพระนั่งรออยู่บนรถนี่ฮะลุงพลบอกว่าอย่างนี้นะครับ
เขาถามให้บอกให้เป็นตัวเลข ให้ระบุตัวเลขที่ชัดเจนแล้วลงสำนวนการให้ปากคำ
เขาให้ลงตัวเลขไม่ได้ให้กะให้เกณฑ์นาฬิกะไม่ใช่นาฬิกา
ซึ่งผมก็บอกเจ้าหน้าที่ไปแล้วว่าเวลาที่ผมคำนวณให้เนี่ยเป็นเวลาที่ผมกะเกณฑ์เอา อืม
คือเวลาเก้าโมงประมาณผมอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยไม่น่าจะเกินเก้าโมงสี่สิบห้า
ซึ่งผมอาบน้ำอะไรอยู่ที่บ้านอะ
เตรียมรถเตรียมอะไรผมนั่นแหละอืม
ผมก็ว่าไม่น่าจะเกินเก้าโมงห้าสิบนะอืม
ก็ทีนี้เขาก็พิมพ์ลีลาลงว่าเก้าโมงสี่สิบห้าค่ะ
แล้วไปถึงวัดกี่โมงไปถึงประมาณสิบโมงเพราะนัดกับพระสิบโมง
ก็ระบุไปสิบโมงแล้วไปอยู่ที่วัดกี่นาทีไม่ทราบจำไม่ได้
ซึ่งเป็นเวลาการคำนวณ เอาเวลาที่เป๊ะน่ะมันไม่มันไม่มีหรอก
ไม่มีใครกะกินได้เวลาได้ขนาดนั้นหรอกถ้าสงสัยเรื่องเวลานะ
ทีนี้ลุงพลบอกว่าอ้าวผมเคลียร์เรื่องเวลาของผมแบบนี้แล้วนะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยสงสัยผมใช่ไหม
วันนี้ลุงพลบอกว่าเขาก็สงสัยพ่อกับแม่น้องชมพู่เหมือนกัน
สงสัยสามข้อด้วย สงสัยอย่างนี้หนึ่ง หลังเกิดเหตุผ่านไปหลายวัน
ยังไม่เคยเห็นพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ขึ้นภูเหล็กไฟเลย
ลุงพลยังคิดว่าพ่อกับแม่เนี่ยทำไมไม่คิดจะไปดูจุดเกิดเหตุบ้างเหรอ
หรือว่าสงสัยเส้นทางที่ไม่อยากไปที่ไม่อยากเห็นกับตาตัวเองอะไรยังไงบ้าง
เหลือในการหาลูกทำไมไม่ขึ้นไปที่จุดเกิดเหตุบนภูเหล็กไฟ
นะฮะ อันนี้ลุงพลก็สงสัยนะเดี๋ยวทางฝั่งคุณแม่คุณแม่คุณพ่อน้องชมพู่จะตอบยังไงก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะ
ลุงพลยังสงสัยเรื่องที่สองนะครับสงสัยว่าวันเผาศพหลานเนี่ย
ทำไมพ่อกับแม่ไม่ไปล้างหน้าศพลูกนะ คือเรื่องนี้ทีมข่าวเราก็เพิ่งทราบข้อมูลจากลุงพลนะฮะ
เรื่องล้างหน้าศพของก่อนจะทำพิธีชาปนกิจอะไรพวกนี้นะครับซึ่งลุงพลบอกว่าแปลกมาก
ไม่เคยเห็นพ่อแม่ที่ไหนทำใจไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าไม่ไปยอมทำพิธีล้างหน้าศพลูกก่อนจะเผาศพลูก
สาม วันที่มีคนมาบอกว่าเจอรองเท้าแตะของน้องชมพู่ บนภูเหล็กไฟ ค่ะ
วันนี้ก็คือสิบสี่พฤษภาคมใช่ไหมตอนนั้น ที่มีคนบอกว่าเจอรองเท้าเนี่ย
แต่ยังไม่รู้ว่ารองเท้าใคร แล้วพ่อกับแม่ไม่อยากรู้เลยเหรอว่า
จะเป็นรองเท้าของชมพู่หรือเปล่าทำไมไม่คิดว่าเออ
ขึ้นไปดูต้องขึ้นไปตามเจอรองเท้าแล้วอาจจะเป็นรองเท้าลูกเราก็ได้
อ่าทำไมไม่คิดจะขึ้นไปดูกับชาวบ้านพร้อมพร้อมกันนะฮะ
ไม่คิดเลยเหรอว่าจะขึ้นไปดูให้เห็นกับตา หรือ
ไปรู้ไปเห็นอะไรมาก่อนหรือเปล่าบนภูเหล็กไฟถึงไม่ยอมขึ้นไป
อ่าลุงพลพูดแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ผมก็อยากจะถามพ่อแม่เขากลับไปดูไปบ้างอันนี้ที่ประเด็นที่ผมสงสัยเลย
แล้วก็คนอื่นก็สงสัยเหมือนกันว่าณถึงวันนี้ถึงวันนี้
ทำไมเขาไม่ยอมขึ้นภูเหล็กไฟเลยแม้กระทั่งไปเชิญดวงวิญญาณชมพู่ลงมา
ซึ่งมีพระสงฆ์ไปด้วยชาวบ้านก็ไป ตาก็ไป แต่พ่อแม่ไม่ยอมขึ้นไป
มันเกิดอะไรขึ้นในครอบครัวเขาน่ะอันนี้ฝากถามหน่อยอย่างวันที่เผาศพน้องเหมือนกัน
เห็นบอกว่าวันที่ยี่สิบเผาน้องเสร็จผมไม่เคยขึ้นไป
ผมถามหน่อยวันนั้นทำไมไม่ล้างหน้าศพลูกเขาล่ะ
ซึ่งชาวบ้านคนหนึ่งเขาก็ล้างกันเกือบทุกคน พ่อแม่เขาไม่เข้ามาหาลูกเขาเลย
มันเกิดอะไรขึ้นเขากลัวหน้าชมพู่มันจะเปื่อยจะเน่าไง
ถ้ามีคนบ้านอื่นมาเห็นว่ารองเท้าเห็นรองเท้าเด็กบนภูเขาน่ะ
ซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นของชมพู่เนี่ยถ้านักข่าวเป็นพ่อแม่นักข่าวจะขึ้นไปไหมครับ
เขาไม่ขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นผมถามคือกลับดิทำไมไม่ยอมขึ้น
กลัวไปเจออะไรหรือไปเห็นอะไรมาก่อนหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวไว้รอคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เขามาตอบนะในบางเรื่องบางราวนะครับ
หรือว่าสามเรื่องที่ลุงพลก็ถามเอาไว้นะครับสุดท้ายครับลุงพลเนี่ยนะ
ไม่รู้ว่าจะน้อยใจแบบสุดสุดหรือว่าอะไรยังไงนะครับแต่บอกว่าตอนนี้นะ
อ่ารู้สึกว่าขาตัวเองข้างหนึ่งเหมือนเข้าไปอยู่ในคุกแล้ว
นี่พูดอย่างนี้เลยนะฮะลุงพลบอกนะครับบอกตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าขาตัวเองข้างหนึ่ง
เหมือนเข้าไปอยู่ในคุกแล้วแต่ยังไงก็เชื่อการทำงานของตำรวจ
ว่าจะไม่ทำให้คดีนี้เกิดความด่างพร้อยในการจับแพ้นะ
แต่ก็ยังอดสงสัยอยู่นั่นแหละ ว่าทำไมตำรวจเนี่ยนะ
ค้นอะไรเยอะแยะไปหมดแต่เรื่องค้นรถอะ
คนรถตัวเองอยู่คนเดียวค่ะรถคนอื่นมีตั้งหลายคัน

ผมบอกแล้วว่าถ้าสงสัยก็สงสัยได้แต่ผมถ้าอันนี้ผมก็สอบฝากถามด้วยแล้วกันว่า
รถที่พิสูจน์หลักฐานไปค้นอะ ญาติที่มีรถทุกคนอะ
เขาค้นไหม หรือว่าค้นแต่รถผมนาแตก็มีนะเสริมก็มี
หน้าฝนก็มีพิสูจน์หลักฐานได้ไปค้นไหมครับ
รถทุกคันน่าจะเป็นชมพู่รถทุกคันญาติญาติที่มีเนี่ย
ชมพู่น่าจะเคยขึ้นทุกคันแล้วทำไมต้องเป็นรถผมคันเดียว
เขาทำอะไรกันอยู่ผมไม่รู้ผมก็คิดว่านะตอนเนี้ย
มันมีโอกาสมากที่ผมจะต้องตกเป็นแพ้
ซึ่งผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อืมทีนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยพยายามไปคุยกับคนที่ลุงพลอ้างอิงถึงว่าสามารถเป็นพยานให้กับลุงพลได้
ในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ช่วงจังหวะที่ลุงพลไปรับพระอะค่ะแล้วลุงพลบอกว่าไปเจอชาวบ้าน
ยังมีการแวะทักทายกันเลย ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคนที่ลุงพลพูดถึงนะคะ ครับ
เพื่อไปคุยแล้วก็ถามถึงห่วงเวลาว่าตกลงเจอลุงพลช่วงกี่โมงอะไรยังไงกันแน่
คือช่วงเวลาที่แม่ของน้องชมพู่บอกว่าอยากให้ลุงพลตอบคำถามก็คือ
ช่วงเวลาสามสิบกว่านาทีที่ลุงพลบอกว่าไปรับพระอะค่ะ ครับ
ตอนแรกลุงพลบอกว่าออกไปเก้าโมงครึ่งแล้วลุงพลก็เปลี่ยนว่าเป็นเก้าโมงสี่สิบห้าเนี่ยนะ
ครับระยะทางที่ไปรับพระที่วัดถ้ำภูผาแอกมันสองกิโล
พระยืนยันว่าเจอลุงพลตอนประมาณสิบโมงเจ็ดนาทีช่วงเวลาสามสิบนาทีกว่าๆตรงนี้คือคำถาม
ว่าลุงพลทำไมโอ้โหเดินทางใช้เวลานานจังเนี่ยนะทีมข่าวไปคุยกับชาวบ้านที่ลุงพลบอกว่าเจอ
ขากลับหลังจากไปรับพระครูบารัฐ แต่ชาวบ้านบอกว่าไม่ได้เจอขากลับนะคะ ครับ
ชาวบ้านบอกว่าอ๋อลุงพลบอกเจอขาไปขออภัยชาวบ้านบอกว่าเจอขากลับอ่า
ละขากันอันนี้ไม่ตรงกันครับนี่ค่ะชาวบ้านเขาบอกว่าเขาทักกับลุงพล
หลังจากลุงพลไปรับครูบารัฐลงมาจากวัดแล้วนะคะตอนแรกลุงพลบอกว่าเจอตอนขาไป
ชาวบ้านบอกไม่ใช่เจอตอนขากลับ ก็เลยถามชาวบ้านว่าทำไมจำได้
ชาวบ้านเขาบอกว่าก็ตอนนั้นอยู่กันหลายคนประมาณสิบโมงครึ่ง
ลุงพลมาจอดรถที่บ้านของนางแยง แล้วก็นั่งคุยกัน กับนางวง
ลุงพลอะเหมือนกับรถกระจกรถลงแล้วก็คุยกันบอกว่าเออ
ไปส่งพระด้วยกันไหมแต่ชาวบ้านเขาบอกเขาไม่ไปหรอก
ปฏิเสธแบบนี้ค่ะ แล้วชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเห็น
ครูบารัฐนั่งอยู่ในรถของลุงพลแล้วด้วยนะคะ

อยู่ด้วยกันหลายคนก็เลยบอกว่า แกเรียกรถกระจกลงแกเรียกว่า
ป้าศักดิ์ไปไหมไปส่งพระด้วยกันป้าศักดิ์ก็เลยตอบว่า
ไม่ไปหรอกมันแดดร้อนแม่ก็งงเหมือนกันว่าโอ๊ย
ทำไมเป็นอย่างนี้เนอะหรือว่าแกไม่จำเวลาเนอะ
ป้าก็งงกับเวลาตาพล
แต่ตอนขาไปนะแกไม่ได้คุยกับพวกแม่ได้ ไม่ ไม่ได้หยุดแวะพัก
ไม่ไม่ อืมหลังๆนี่เขาบอกหยุดแวะคุย
ไม่ได้คุยคุยตอนที่ไปรับภรรยาแกแล้วถึงมาจอดคุย
อยู่ในรถบ้างครับ แม่เห็นแต่พระกับชายพลนั่นแหละค่ะ
ไกลอยู่นะ อืมส่วนป้าศักดิ์นะคะ
ที่ลุงพลตะโกนชวนว่าไปส่งพระด้วยกันไหมเนี่ยค่ะป้าศักดิ์ก็ปฏิเสธบอกไม่ไปเนี่ยนะ
ก็นั่งคุยกันต่อจนถึงประมาณสิบโมงห้าสิบแล้วก็มารู้ว่าน้องชมพู่หายไป
ระหว่างนั้น ก็ไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นพ่อของน้องชมพู่ขับรถไถผ่านมาทางนี้นะคะ
แม่ก็นั่ง อยู่กับเพื่อนมีตั้งเยอะ โอ้ยแม่ก็ไม่ดูนาฬิกา เนาะ แม่ก็ ถึงกี่โมงครับ แต่ เราเห็นว่าพ่อน้องชมพู่เนี่ยขับรถไถผ่านหน้าบ้านมันเราไหมครับ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นอันนี้นะแ ม่ไม่เห็นเลยนะ จ้ะแม่ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยหลังจากน้องชมพู่หายนะครับ
แม่ก็ไม่รู้แล้วไม่ได้ไปถามแล้ว
ความชัดเจนของคดีในขณะนี้ต้องรอฟังจากตำรวจนะฮะ

แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่แม่พูดอย่างเต็มตรงว่าสงสัยลุงพล

ลุงพลก็มีคำถามกลับมาอย่างพ่อกับแม่น้องชมพู่เลยสามข้อ
ก็เลยกลายเป็นสงสัยกันไปสงสัยกันมา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันต่อนะครับท่านผู้ชม